ความคืบหน้ากรณีสี่ทรชนนะคะลวงน้องเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีไปรุมโทรม
จนกระทั่งน้องตอนนี้บอกว่าสุขภาพจิตย่ำแย่มากเลยนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะคะ
เพราะว่าล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มทั้งสี่คนได้แล้วนะคะ
ก็ไล่เลียงอายุเลยค่ะตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี สิบหก ปี ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบเก้า ปี
ปีคนที่เป็นนกต่อเป็นคนไปล่อลวงน้อง
ให้ทั้งสามคนมารุมโทรมน้องนะคะ
ที่มันเป็นประเด็นข่าวนี้ก็เพราะว่า
คือน้องไปร้องเรียนกับหัวหน้าชุดเฉพาะกิจฉลามขาวบางแสนชนบุรีค่ะ
เป็นเหตุการณ์น้องผู้หญิงซึ่งอายุสิบสามปีเองนะคะ
น้องตกเป็นผู้เสียหายเป็นเหยื่อรุมโทรมข่มขืน
หลังจากที่ถูกแฟนเก่าอายุสิบสี่ปีพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน
ข่มขืนพร้อมกับถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ที่สำคัญข่มขู่น้องด้วยนะเรียกเงินเหยื่อ สามพัน บาทแลกกับคลิปค่ะ
บอกว่าถ้าไม่ให้นะเดี๋ยวจะเอาไปประจานในโซเชียล
น้องผู้เคราะห์ร้ายเล่ากับให้กับหัวหน้าชุดเฉพาะกิจฉลามขาวบางแสนฟังทั้งหมดเลยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เริ่มต้นก็คือสักประมาณสองทุ่มห้าสิบของค่ำคืน
วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
แฟนเก่าอายุสิบสี่ปีมาหาน้อง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านเพื่อนที่เขาสามมุก
พาไปบ้านเพื่อนชายอีกคนหนึ่งอายุสิบหกปี
พอไปถึงนะคะน้องบอกว่าโอ้โหเสพยากันเลย

หลังจากนั้นผู้ชายอายุสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน

ข่มขืนกระทำย่ำยีน้องจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็บอกน้องนะบอกว่าถ้าเกิดตำรวจมาให้รีบวิ่งหนี

หลังจากนั้นเด็กชายผู้ชายอายุสิบหกปีค่ะ
ก็พาน้องขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของเพื่อนอีกคนหนึ่ง

นายนัทอายุสักประมาณ ยี่สิบเก้าสามสิบ ปีค่ะ
ซึ่งในบ้านมีผู้ชายเป็นชาวเขมรอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ
อายุสักประมาณยี่สิบห้าปีชื่อว่านายเลิศ

ค่ำอีกวันหนึ่งจนกระทั่งรุ่งสางอีกวันหนึ่งค่ะ
ระหว่างนั้นระหว่างที่มีการข่มขืนน้องนะ
เด็กชายอายุสิบหกปีถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
ถ่ายคลิปเอาไว้เสร็จหลังจากเสร็จกิจเสร็จปุ๊บ
เด็กชายอายุสิบหกปีพาน้องมาส่งที่บ้าน
พร้อมกับกำชับกำชาบอกว่า

ถ้าไม่งั้นแล้วนะคลิปที่ถ่ายไว้จะโดนประจาน
แต่สุดท้ายแล้วกลุ่มทรชนเหล่านี้
กลับนำคลิปไปประจานน้องเองค่ะ
ไปให้เพื่อนที่โรงเรียนของน้องดู
ที่สำคัญยังข่มขู่ด้วยนะคะบอกว่า
เอาเงินมา สามพัน บาทแลกกับคลิปนี้

สุดท้ายก็ต้องมาร้องเรียนเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงหัวหน้าชุดฉลาม ชุดเฉพาะกิจฉลามขาวกันหน่อยค่ะ เขาก็ไปโรงเรียนปรากฏว่าไปเจออ่า คนที่ไปรับตอนแรกอะครับแล้วเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย อ่าไปพูดต่อหน้าเพื่อนๆที่โรงเรียนลักษณะให้ข่มขู่แล้วก็ให้อายว่า อ่าถ้าไม่จ่ายเงินจำนวน สามพัน บาท ก็ขออ่าเขาจะเอาคลิปเหล่านี้ที่เกิดเรื่องวันนั้นเอาไปประจานให้เกิดความอายซึ่งเด็กก็กลัว
จะหา คนช่วยเหลือไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
เพราะญาติพี่น้องก็ไม่มีพ่อก็พิการเป็นใบ้
ก็เลยต้องมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ท่องเที่ยว
ก็เท่าที่ดูจากการเด็กมาหาผมเนี่ยคือเด็กเนี่ยเขา
เขารู้สึกว่าเขาจะกลัวร้องไห้แอบร้องไห้

ก็คิดว่าคงจะมีการข่มขู่กันตลอดนะครับ
โดยเฉพาะเขากลัวในเรื่องของ การถูกแบล็กเมย์
นี่แหละค่ะอย่างที่หัวหน้าชุดเฉพาะกิจฉลามขาวบางแสนชลบุรีบอกเลยค่ะ
ว่าพ่อของน้องผู้เสียหายเป็นใบ้
ก็เลยตอนนั้นเราสนทนาพูดจากันไม่รู้เรื่อง

ขณะเดียวกันค่ะน้องผู้เสียหายเนี่ย
เนี่ยเขาพาไปพบกับผู้การจังหวัดชนบุรีนะครับ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลอืม
ซึ่งก็มีพนักงานสอบสวนร่วมกับนักสหวิชาชีพ
ร่วมสอบปากคำผู้เสียหายถึงพฤติกรรมพฤติการของทั้งสี่คนเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้นำตัวนายนัทพัฒนีวงชายไทยอายุ สิบเก้า ปี ยี่สิบเก้า ปี
แล้วก็นายเลิศซึ่งเป็นชาวกัมพูชาอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ก็เป็นสองในสี่คนที่ไปรุมโทรมน้องเนี่ย
มาสอบปากคำหลังจากที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
ทีนี้จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
ให้การยอมรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุข่มขืนน้องอายุ สิบสาม ปีจริง
แต่ก็อ้างว่าข้อเท็จจริงบางส่วนมันไม่ตรงกับที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้
อ้างด้วยนะคะที่บอกว่ามีการถ่ายคงถ่ายคลิปเนี่ย
เขาบอกไม่ได้ถ่ายถ่ายไว้แต่ภาพนิ่งเท่านั้น
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ตอนนี้มีพยานหลักฐานทั้งหมดที่จะสามารถเอาผิดกับทั้งสี่คนได้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร
ข้อหาพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนข้อหาอื่นโดยเฉพาะเรื่องคลิปที่ถ่ายไว้แล้วไปปล่อยในเน็ตจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบถ้าเกิดว่าปล่อยจริงก็มีความผิดเพิ่มเติมตามพรบคอมเนี่ยนะคะ
แล้วก็ในวันนี้ตำรวจบอกว่าจะนำตัวสองผู้ต้องหาก็คือคนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีกับ ยี่สิบเก้า ปี
แถลงข่าวประกอบคำรับสารภาพแล้วจะนำตัวไปฝากขังที่ศาล
ส่วนเยาวชนชายสองคนอายุสิบสี่กับสิบหกปี
ก็จะส่งไปที่สถานพินิษฐ์เพื่อสู่กระบวนการต่อไปค่ะ
อายุอย่างน้อยไม่น่ารีบจบอนาคตตัวเองแค่นี้เลย